เอาก้อนหินปลาคนที่ทำเนี่ยคือลูกค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมมาขอตังค์แม่ไปซื้อเหล้า
พอไม่ได้ก็อารวาสอารวาสแบบนี้คุณผู้ชมลองดูหน่อยค่ะ
ที่มาอารวาสโวยวายพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง

จะมีอีกจังหวะหนึ่งนะคุณนะโอ้ที่เขาปลาหิน ปลาหินใส่บ้านนะฮะ
ใช่ แล้วเนี่ยเสียงที่ได้ยินชัดเนี่ยเป็นพี่อันนี้นี่
ให้คุณผู้ชมดูจังหวะนี้ดูสิคะก้มแล้ว นี่ฮะ
โอ้โหปลาหินใส่บ้านพี่น้องหมดเลยนะครับ
แล้วนี่ค่ะเห็นไหมว่าท่าทางเขาดูเหมือนไม่พอใจอะไรบางอย่าง
ดูเหมือนคลั่งอะไรบางอย่างแล้วมีด่าด้วยนะเนี่ยโอ๊ย
อย่างนี้นี่ตำรวจต้องเอาตัวไปตรวจสอบเขาเป็นอะไรหรือเปล่า

ใช่ค่ะคือญาติญาติแอบถ่ายแล้วก็เอาคลิปมาโพสต์ลงแล้วนะฮะ
บอกว่าโอ้โหช่วยเราหน่อยทนมาสามสิบกว่าปีแล้วญาติเราเป็นแบบนี้
เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะก็เลยไปแจ้งตำรวจสพบึงสามพันเข้ามาระงับเหตุนะครับ
ค่ะทีนี้พอแจ้งตำรวจปั๊บตำรวจมาถึงคุณว่าเขายังโวยวายอยู่ไหม
เขายังด่าทออยู่ไหมพอตำรวจมาถึงเดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะ
โวยวายด่าทอยังกลางแบบนี้อยู่ไหม

บาท เออ สวัสดี อ่าดีด้วยดีด้วย

นี่คือคนเดียวกันกับที่เราเห็นเมื่อกี้ใช่ไหม
นี่แหละพอตำรวจมาท่าทีสงบลงเลยคุณผู้ชม

ผู้ชายคนนี้คือนายพิเชษอายุสามสิบสามปี
เมื่อกี้ได้ยินตอนที่คุยกับตำรวจไหมตำรวจเขาก็ถามไง
คือเขามีอาชีพรับจ้างทั่วไป
แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเย็นวันปีใหม่เลย
หนึ่งมกราคมที่บึงสามพันของเพชรชบูรณ์นะคะ
นักข่าวของเราลงไปถาม

เอาจริงคนที่เห็นในคลิปนั้นน่ะที่โวยวายอยู่น่ะ
เป็นน้องเป็นน้องคนละพ่อ
นี่คุณผู้ชมทีนี้พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะ
ตัวพี่เขาเล่าให้ฟังว่าน้องเนี่ยน้องต่างพ่อ เนี่ยนะ เสพ ยากินเหล้า โอ้ ปั้นก้อนใหญ่ อยู่
กินเยอะจนหลอนแล้วก็จินตนาการว่าคนนั้นมาว่าคนนี้มาว่า
แล้วเราก็เลยถามไงนี่คนนี้คือคนโพสต์คลิปนะคะ ใช่ครับ
ถามพี่ว่าแล้วจริงแล้วมีใครไปว่าเขาไหม
พี่บอกว่าไม่มีไม่มีใครต่อว่าหรอก
ฉันต้องเจอแบบนี้มาเป็นสิบสิบปีแล้วอะค่ะ
ล่าสุดทนไม่ไหวไงเลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
แล้ววันนั้นน่ะนะทางฝั่งตัวน้องต่างพ่อนายพิเชษคนนี้มาขอตังค์แม่
แม่ไม่มีให้แล้วตัวพี่คนนี้ค่ะก็เลยต้องให้ไปร้อยหนึ่ง
อุตส่าห์ให้ตังค์แล้วด้วยนะ แล้วเขาทำไงรู้ไหม
ไม่ได้เอาไปแล้วเดินหายไปนะแต่เขาขยี้เงินแล้วก็เครื่องทิ้งอะค่ะ
แม่กลัวหมดเลยเห็นลูกเป็นแบบนี้แม่นี่ตัวสั่นหมดเลย
ทีนี้ตัวพี่ก็ยังบอกเลยว่าก็ต้องพาแม่หลบไปก่อน
เพราะว่ากลัวไงเดี๋ยวน้องจะมาทำอะไรแม่
แล้วที่มาขอตังค์จะขอตังค์ไปซื้อเหล้าอะเมาพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอะค่ะ
แต่ถ้าไม่เมานะคุณเขาบอกน้องชายก็เป็นคนดีนะ
คุยรู้เรื่องพูดรู้เรื่องทำอาหารเก่งอีกต่างหาก
ทำอาหารอร่อยด้วยแต่เขาไม่ใช้ฝีมือตรงนี้
มาทำอาหารมาช่วยกันทำมาหากินแต่มัวแต่กินเหล้านะฮะ
กินเหล้าเข้าไปอย่างนี้ก็อาการข้างเคียงมันก็หลอน
พอหลอนเสร็จปุ๊บก็จะจินตนาการคิดว่าคำนู้นก็จะว่า
คนนี้ก็จะว่าแทนที่ทุกคนก็คือเขาใช้ชีวิตตามปกติ
คือเช้ามาทำมาหากินก็คือหนูทำกับข้าวไปขายอะไรอย่างนี้ตอนเช้า
ตัวเขานี่คือเสพยากับกินเหล้าเหรอ?
คือเป็นอย่างนี้มานานมากตั้งแต่บ้านอยู่หลังข้างบนแล้วหนู
คือไม่ได้หลับไม่ได้นอนเนี่ยน้องชายคนนี้ก็คืออันตภัณฑ์อย่างเดียว
นี่ไงมันไม่ใช่เหล้าอย่างเดียวมันมีเรื่องของยาด้วยไง

สาวบอกโอ้ยาในชุมชนแถวนี้ก็ขายกันแบบโอ้โห
เม็ดละไม่กี่บาทนะน้องชายก็เลยไปซื้อยามาเสพกันนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วพอมาคู่กันสองขนาดนี้มันก็หนักไปเลย
เพราะเวลาที่ดื่มทีเสพทีนี้ไม่พักไม่ผ่อนเลยนะ
ไม่ไม่หลับไม่นอนอะสี่ซาห้าวันแบบต่อเนื่องอะค่ะ
นี่เราไปคุยกับแพทย์ประจำตำบลทรัพย์สมอทอดนะ
นายจิรพันธ์ผาสุกก็พูดเหมือนกับพี่เลย
ว่าจริงจีรพันธ์เนี่ยนะเออจริงนายพิเชษเนี่ยนะอุ้ย
เขาเป็นคนดีเขาทำงานก็ช่วยเหลือคนในหมู่บ้าน
แต่พอเสพยากินเหล้าไปแล้วเนี่ยมีอาการแบบนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ก็เตือนกันไว้นะเรื่องยาเสพติดเรื่องเหล้า